ต้นวันนี้ด้วยเรื่องของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
ซึ่งก็น่าจะเป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกท่าน
ในการใช้รถว่าต้องตรวจสอบสภาพรถให้ดี

เพราะว่ามีนักวิชาการที่เขาก็แถลง
ไขข้อสงสัยให้ว่ามันเกิดได้อย่างไร

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสิบโมงวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
รถยนต์คันนี้เนี่ยเข้ามากันสามคนพ่อแม่ลูก
อยู่ดีไปจอดอยู่บนทางด่วนบุรพาวิถี

ใช่เส้นกรุงเทพชนบุรีนะครับ
แล้วผู้เป็นพ่อเขาก็พอจะเปิดเผยเรื่องราวได้

ใช่แล้วไม่ได้หมดสติธรรมดาแบบหลับธรรมดาด้วย
อาการเนี่ยโอ้โหวิงเวียนอาเจียนถึงขั้นปัสสาวะราช
เหตุการณ์นี้นะครับทางหน่วยกู้ภัยของฉะเชิงเซา
แล้วก็กู้ชีพโรงพยาบาลบางประกง
ไปช่วยชีวิตสามชีวิตพ่อแม่ลูกนี้นะครับ
หลังจากหมดสติในรถยนต์นะฮะ
ซึ่งจอดอยู่ข้างทางบนทางพิเศษบุรพาวิถี
กิโลเมตรที่สามสิบเก้าขาเข้าชนบุรี
เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนะครับก็ไปตรวจสอบก่อน
เห็นว่าทีแรกเห็นว่ารถจอดข้างทางผิดปกติ
ก็ส่องดูที่กระจกรถปรากฏว่าทุกคนในรถ
หมดสติหมดเลยนิ่งเลยนะครับ
พยายามเคาะก็แล้วเขย่ารถก็แล้วเพื่อให้คนในรถตื่น
จนพ่อซึ่งเป็นคนขับรู้สึกตัว
แต่ท่าทีก็แบบอิดโรยมาก
ก็พยายามจะกดปุ่มรถกระจกลงนะฮะ
เพื่อให้คนข้างนอกมาช่วยเหลือปรากฏว่า
ต้องใช้เวลาอยู่ห้านาทีนะ
นานมากนะคะ ใช่กว่าที่จะแบบ
สามารถจะประคองตัวเองแล้วก็ลดกระจกลงได้นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เปิดประตูรถแล้วก็เข้าไปช่วยได้นะครับ

รีบเปิดประตูเปิดทุกบานเลยเพื่อให้อากาศถ่ายเท
คนขับรถชื่อนายธนัยนันเชื้อธีรพงศ์อายุสามสิบเอ็ดปี

ตื่นลืมตาขึ้นมาได้ก็ยังมีอาการสั่นเกร็งลิ้นแข็งปัสสาวะราดด้วยนะครับ
ส่วนภรรยานะครับชื่อว่านางสาวจิตรารัฐนามจำปีอายุยี่สิบหกปีนะครับ
หมดสติอยู่เบาะด้านข้างคนขับ
อาการของภรรยาคือนางสาวจิตรารัฐนี่ก็เหมือนกันเลย
ตาค้างน้ำลายฟูมปาก มีปัสสาวะราดด้วยชักเกร็งด้วยแต่ไม่รู้สึกตัว

เบาะหลังครับมีเด็กหญิงอารีพัฒน์เชื้อธิรพงศ์อายุเจ็ดปี
เป็นลูกสาวของทั้งสองคนนอนหมดสติอยู่เบาะหลัง
กู้ภัยก็ช่วยเหลือจนรู้สึกตัวแต่ก็อยู่ในอาการชักเกร็งลิ้นแข็ง
ร้องไห้ตลอดเวลาแล้วก็หมดสติไปอีกรอบหนึ่ง

เจ้าหน้าที่ก็รีบนำสองแม่ลูกออกจากรถ
แล้วก็ใช้เครื่องช่วยหายใจช่วยนะครับแล้วก็พาส่งโรงพยาบาล
ผู้ที่เป็นคนขับคือนายธนัยนันบอกว่า
ขับรถออกมาจากบ้านที่พระรามสามจะไปเที่ยวบางแสนจังหวัดชนบุรีกัน
แล้วก็แวะซื้อเครื่องดื่มในปั๊มน้ำมันแถวพระรามสาม
แล้วก็ขับรถขึ้นทางด่วนมานะครับมาจนถึงเส้นตรงเนี้ย
บุรพาวิถีหลักกิโลเมตรที่สามสิบเก้านะครับ
ระหว่างที่ขับอยู่ก็เริ่มมีอาการเวียนศีรษะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยวูบไปเลย
ขับรถต่อไม่ไหวหลังจากนั้นเท่าที่จำความรู้สึกได้ก็คือภรรยา
หันมาบอกว่าจะหมดสติ อืมบอกว่าจะเป็นลมไม่ไหวแล้วมึนหัวมาก
ใช่ตัวเองก็รู้สึกอย่างนั้นก็เลยรีบขับรถเข้าข้างทาง
แล้วมารู้สึกตัวอีกทีก็คือตอนที่มีคนมาเรียกอะแหละ ค่ะ ก่อนก่อนพี่จะหมดสติแฟนพี่หมดสติแฟนพี่หมดสติตรงไหนพี่ พี่จอดรถอะเหรอ จอดรถแล้วหมด นี่หมดก่อนครับ เออ ถามว่าเฮ้ยเป็นไรวะ อยู่ดีก็วูบไปก่อน ไม่ตื่น แล้ว แล้วพี่มี
ซึ่งจากอาการของคนเป็นพ่อเนี่ยนายธนัยนันเนี่ยนะคะก็คือ
ถ้าดูจากในภาพนะคุณผู้ชมตอนจังหวะที่เขาลุกขึ้นมายืนเนี่ย
ก็จะเซเซแล้วก็มึนมึนอยู่ค่ะเจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวทุกคนเลยเนี่ยแหละ
ไปที่โรงพยาบาลบางปะกง นายสุรชัยเรืองศรีวัย สี่สิบสี่ ปี
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางด่วนบุรพาวิถีนะคะเป็นคนแรกที่พบสามแม่ลูก
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเขาขับรถออกตรวจเส้นทางตามปกติ
ก็เห็นรถคันนี้จอดอยู่ฝั่งเข้าชนบุรีตอนแรกคิดว่าเออรถคงเสียหรือว่ามีปัญหาล่ะ
ก็เลยจอดเอาไว้เขาก็เลยวนมาดูพอจอดเสร็จเขาก็เอากลัวยางมาตั้งกั้นด้านท้ายรถไว้ให้ด้วยนะคะ
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อน ทีเนี้ยกะว่าจะเดินมาถามว่าเออมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า
รถเป็นอะไรสภาพที่เขาเห็นภายในรถพอส่องเข้าไปก็คือทั้งสามคนเนี่ย
นอนหมดสติอย่างที่พี่อุ๋ยบอกภรรยานี่นอนตาเหลือกเลยครับเขาก็เลยรู้เลยว่าอุ๊ย
อันตรายแล้วเขาก็พยายามทั้งตะโกนเรียกทั้งเขย่ารถกับเพื่อนเจ้าหน้าที่อีกคน
แต่เรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีใครรู้สึกตัวเลยค่ะ
ผู้หญิงหงายอ้าปากตาลอยผู้ชายฟุบไปเคาะเกือบสิบนาทีอะ
คือเรามาตรวจสอบปกติว่ารถทำไมจอดข้างทางเนาะ ใช่เราตรวจ เราเดิน
ตอนนี้เขาบอกว่ายังไม่สามารถระบุได้ว่าสาเหตุที่ทำให้ทั้งสามพ่อแม่ลูกมีอาการแบบนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไร
แต่เบื้องต้นก็คือรถยนต์คันนี้ใช้น้ำมันนะคะไม่ใช่รถยนต์ติดแก๊ส
แล้วก็หลังจากนี้จะให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสภาพรถอีกครั้งหนึ่งอย่างละเอียด

นายธนัยนันแล้วก็นางสาวจิตรารัฐนะครับ
หลังจากได้สติให้การตรงกันนะครับบอกว่าระหว่างนั่งอยู่ในรถ
ได้กลิ่นเหม็นไหม้ลอยเข้ามาในรถแล้วก็เริ่มมีอาการเวียนศีรษะ
สักพักก็เริ่มเกร็งจนกระทั่งหมดสติไป
ส่วนลูกสาวก่อนเกิดเหตุนอนอยู่เบาะหลังมาตลอดทางนะฮะ
คือตอนนี้ทั้งสามคนถูกส่งโรงพยาบาลนะฮะแล้วก็อาการเนี่ยปลอดภัยแล้วล่ะ
แต่ทีนี้เราต้องมาไขปมกันหน่อยว่าเอาแล้วมันเกิดจากอะไร
แก๊สรั่วไม่ได้ติดแก๊สแน่นอนนะครับอาจจะนอนหลับนอนหลับ ระหว่างที่จอดรถอยู่
แล้วเปิดแอร์แล้วก็หมดสติจนซึมแล้วก็เสียชีวิตไปเลย
เหมือนข่าวที่เคยเกิดขึ้นก็ไม่ใช่ค่ะเพราะอันนี้รถวิ่งอยู่อืม
เรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับรองศาสตราอาจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
บอกว่าเป็นกรณีของท่อไอเสียรั่วบริเวณห้องเครื่องหรือด้านหน้าตัวรถ
คือท่อไอเสียที่อยู่ข้างนอกเนี่ยมันรั่วเข้ามาในห้องเครื่อง
หรือว่าในที่นั่งที่เรานั่งกัน
ก็ทำให้คือถ้อยเสียเนี่ยมันเข้ามาถึงห้องโดยสารในระหว่างรถวิ่งนะครับ
จากปากคำของพ่อกับแม่บอกว่าระหว่างนั่งรถได้กลิ่นเหม็นไหม้แปลก
คล้ายกลิ่นควันถ้อยเสียลอยเข้ามาแล้วก็เวียนศีรษะ
สิ่งนี้อาจารย์วิราชัยบอกว่าเป็นเครื่องยืนยันว่าท่อไอเสียรั่วแน่นอน
แล้วเข้ามาที่ห้องเครื่องซึ่งในไอเสียนั้น
ไอเสียเนี่ยมันจะมีก๊าซคาร์บอนมอนน็อกไซด์นะฮะ
เครื่องยนต์เผาไหม้ตามปกติ เวลาเผาไหม้ตามปกติ
จะมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ถ้าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาในห้องโดยสารเนี่ย ค่ะ
ผู้โดยสารในรถจะมีอาการอ่อนเพลียอากาศหายใจมันน้อย
แต่ปกติเวลารถวิ่งมันจะมีออกซิเจนถ่ายเทมาด้วย
ค่ะ อ่าก็ไม่เป็นไรแลกเปลี่ยนกันได้ แต่ถ้าจอดแล้วเปิดแอร์อย่างเงี้ย
มันก็จะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์อย่างเดียวที่เราหายใจเข้าไป
ก็เลยทำให้เราขาดออกซิเจนจนหมดสติแล้วก็เสียชีวิต
อ่อนเพลียนะคาร์บอนไดออกไซด์จะอ่อนเพลีย
แต่ถ้าเครื่องยนต์เผาไหม้โดยไม่สมบูรณ์และเป็นคาร์บอนมอนอกไซด์
อันนี้จะทำให้ผู้โดยสารหมดสติไปเลย
เพราะว่าคาร์บอนมอนอกไซด์มันจะไปจับออกซิเจนในร่างกาย
ซึ่งปกติมันจะมีตัวจับอยู่ตัวหนึ่ง
ใช่ฮีโมโกบินมันจะจับออกซิเจนมาเลี้ยงร่างกายเรา
แต่พอคาร์บอนมอนน็อกไซด์มันมาแย่งจับ
เพราะความสามารถของคาร์บอนมอนอกไซด์ในการจับออกซิเจน
มันมากกว่าฮีโมโกบินถึงสามร้อยเท่า
ก็คือเรียกว่าจับไม่ทันไปเลี้ยงไม่ได้เลยล่ะ
เราก็สูดดมคาร์บอนมอนน็อกไซด์เข้าไป
จากไอเสียรถที่มันรั่วเข้ามาในห้องโดยสาร
ร่างกายก็ไม่มีการแลกเปลี่ยนออกซิเจน
มันไม่ใช่แค่อ่อนเพลียแล้วก็ซึมแล้วก็หลับ

แต่เราจะอ่อนเพลียแบบ
เปรี้ยเพลียแรงหมดสติเวียนศีรษะรุนแรง
ถึงขั้นเป็นลมหายใจเต้นเร็วผิดปกติ
แล้วร้ายแรงที่สุดคือเสียชีวิต
ซึ่งอาจารย์วิรชัยบอกว่า
นี่ก็ถือว่าโชคดีที่เขารู้ตัวก่อน

ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดหมดสติ

ใช่แล้วก็มีคนมาเจอแล้วมาช่วย
ช่วยแล้วสามารถลดกระจกแล้วเปิดประตูรถช่วยได้
นี่ฮะ แม่ให้กินอะไรถาม
คือบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราขับรถไป

เพราะฉะนั้นคิดไว้ก่อนนะผมว่านะ
หนึ่งถ้าต้องหลับยังไงเรารู้แล้ว

ถ้าเราเปิดแอร์เราต้องเปิดกระจกรถด้วย

เราจะเป็นลมแล้วเราไม่ไหวแล้วเราต้องเข้าข้างทาง

ถ้าทันถ้าทันถ้าทำทันก็เปิดคิด
ให้เป็นสิ่งที่สองหลังจากจอดรถก็แล้วกัน

แล้วก็อย่าลืมหมั่นตรวจเช็คสภาพรถด้วย
เพราะบางทีเราก็ไม่รู้ว่ารถเรามันแหมมันมีตรงไหนรั่วตรงไหนเสียนะคะ